มีภาพจากกล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งให้ดูกันนะฮะ
เพราะว่ามีเหตุการณ์วัยรุ่นสามรุ่มหนึ่ง
รุมเด็กปั๊มน้ำมันที่ออกกะแล้ว
นี่เด็กปั๊มน้ำมันนะคนที่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีขาวเนี่ย
แล้วดูนะหมวกน็อกมาก่อนเลยเปิดก่อนเลย
นี่มากัน สามสี่ คนนะฮะ แต่ว่าคนนู้นที่นั่งมอเตอร์ไซค์เป็นผู้หญิง
โอ้โหแทนที่จะตัวต่อตัวปรากฏว่าคุณโดนรุมสกรรมเลยนะฮะ
สำหรับเด็กปั๊มที่ออกกะที่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตขาวเนี่ยคุณดูสิ

เหตุการณ์เนี่ยและภาพวงจรปิดมันจับภาพได้
เหตุเกิดสักประมาณสองนาทีเท่านั้นเอง
ภาพเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม
ภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่ตำบลธรรมามูลอำเภอเมืองจังหวัดชายนาฏ
และท้ายที่สุดเขาแยกย้ายกันไงคุณเดี๋ยวดูนะ
นี่จังหวะที่ถูกล็อกตัวเด็กปั๊มถูกล็อกตัว
แล้วก็สะบัดตัวหลุดออกมาได้ จบ ค่ะ

และทีมกลุ่มวัยรุ่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ไปเลยนะครับ
นี่ฮะเด็กปั๊มน้ำมัน
คนนั้นก็คือนายนรงศักดิ์ปั้นทองอายุสิบเก้าปี

บอกว่ากลุ่มหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่มารุมสกรรมเขาเนี่ย
เป็นแฟนเก่าของอดีตแฟนสาวของผมเอง

ผมก็คาดว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ผมถูกรุมสกรรมเนี่ย

นะฮะเพราะผมเนี่ยเคยไปแย่งแฟนสาวเขามา
แต่หลังจากนั้นผมก็เลิกลากับแฟนสาว
ฝ่ายหญิงก็กลับไปคืนดีกับชายวัยรุ่นคนดังกล่าว

ฝ่ายหญิงคงโกรธแค้นผมเพราะถูกผมทิ้ง

แฟนเขาก็เลยพาพวกมารุมทำร้ายผม
นี่ครับตาผมดำเลย
ผมไม่ได้ใส่แว่นดำนะแต่ตาผมดำเลย
เลยนะโดยเฉพาะตาข้างซ้าย
แล้วก็ตาขาวแดงเลยนะฮะเส้นเลือดโผล่เลย
ก็เลยแจ้งความกับตำรวจสพเมืองชายนาฏ

เพราะว่ามีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนะครับ

ก็กลับมาทำงานตามปกติแล้วนะครับ

มีพยานที่เห็นเหตุการณ์ไหมมีนะฮะ
เพราะว่าพนักงานร้านสะดวกซื้อที่เป็นผู้หญิงเนี่ย
เปิดเผยถึงเหตุการณ์ดังกล่าวบอกว่า
เห็นกลุ่มวัยรุ่นผู้ก่อเหตุ
ขี่รถจักรยานยนต์วนมาที่นี่ก่อนแล้ว
คาดว่าน่าจะเป็นการล็อกเป้าแล้วล่ะ
ล็อกเป้ารอนายนรงศักดิ์เด็กปั๊มออกกะนะครับ
พอเห็นนายนรงศักดิ์เดินกลับออกมาจากการตอกบัตร

คนใส่หมวกกันน็อกรีบเข้ามาเปิดก่อนเลย
แล้วก็พนักงานปั๊มน้ำมันก็ชกสวนกลับ
และหลังจากนั้นก็โดนรุมดังที่เห็นในคลิปนะฮะ
ที่มันลุมมันมาจากข้างนอกแล้วก็ไปที่ปั๊ม
แล้วก็เห็นน้องผู้ชายกำลังลงลงเวลา
แล้วน้องก็เดินมาแต่เรื่องตอนนั้นหนูไม่รู้หรอก
เพราะว่าเขาก็มีอะไรกันหรือว่าเขาเถียงอะไรกัน
ครับ เพราะอ่าพอพอน้องน้องลงไปปุ๊บ
น้องคนที่เกิดเรื่องเขาก็ลงมาก่อน
ลงมามันมีคนใส่หมวกกันน็อกคนนึงจากคน คนก่อเหตุอะ
คนใส่หมวกกันน็อกจ้ะแล้วก็ทีนี้น้องก็ลุมกันซ้อม
ลุมบอลเลยใช่ไหม ใช่ค่ะ เออเนี่ยเหตุการณ์นี้
พนักงานร้านสะดวกซื้อบอกว่าก็ไม่กล้ามาช่วยเหมือนกัน
เพราะเห็นรุมกันอยู่แต่ไม่รู้ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร
นักข่าวก็ถามว่าตรงนี้มีวัยรุ่น
ชอบมาจอดรถเพื่อจะแข่งรถกันด้วยหรือเปล่า
พี่พนักงานบอกว่าโอ้สงสัยคนละกลุ่มกัน
กลุ่มที่มาจอดรถรอแข่งมันก็มีจริง
ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบดูแลด้วย
ส่วนกลุ่มที่มารุมสกรรมเด็กปั๊มกัน
ก็ต้องรอให้ตำรวจสพเมืองชายนาฏสืบสวนสอบสวน

แล้วก็เหตุการณ์นี้ก็แมนอย่างหนึ่งไม่แมนอย่างหนึ่ง
แมนก็คือไม่มีอาวุธไม่ได้ใช้อาวุธ

ใช่ค่ะสามรุ่มหนึ่งแบบนี้นะคะ